แต่สำหรับคนนี้บอกเลยว่าเกิดแล้วเกิดอีกแล้วก็เป็นวันคล้ายวันเกิดด้วยนะคะ
นี่ค่ะวันคล้ายวันเกิดของนักร้องหนุ่มนุ๊กธนดลนั่นเองนะคะ
ปีนี้ยี่สิบห้าแล้วจ้า
คือจากภาพที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่เมืองไทยนะคุณผู้ชม
จะไม่บอกว่าไม่ใหญ่ได้ยังไงเพราะว่าเขามาเป็นคันรถเลยคุณผู้ชมแล้วก็เป็นรถบัตรด้วย
นี่คือของขวัญที่แฟนคลับของนุ๊กธนดลแล้วก็ปายปายโอริโอ
จิ้นคู่จิ้น เป็นแฟนคลับในประเทศเกาหลีค่ะจัดให้ชุดใหญ่เลยติดสติกเกอร์นะคะ
เอาไว้ข้างรถทัวร์คันโตเลยมีทั้งภาพของหนุ่มนุ๊กแล้วก็ข้อความอวยพรวันเกิด
ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะก็เรียกชื่อรถทัวร์คันนี้บอกว่านุกบัสนั่นเอง
นุกบัสจะออกเดินทางสร้างความสุขที่กรุงโซลนะคะวันที่ สิบเก้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
ยาวไปเลยให้แฟนคลับชาวไทยที่อยู่ในเกาหลีได้ชื่นอกชื่นใจกันนะ
พร้อมทั้งบอกอีกด้วยว่านี่คือสิ่งเล็กที่แฟนคลับพอจะทำให้ได้

เล็กนะยิ่งใหญ่มากอลังการคุณผู้ชม
รถทัวร์ผ่านไปแล้วยังไม่หมด
ยังมีรถไฟฟ้ามาหานะเธอด้วยนะฮะ
แฟนคลับที่เกาหลีเขาจัดให้อีกแล้วค่ะ
ขึ้นรูปหนุ่มนุ๊กที่สถานีรถไฟฟ้าในเกาหลีค่ะ

แฟนคลับเข้าไปถ่ายรูปนี่คือพื้นที่ฮิตฮอตทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนแฟนคลับที่ไทยอย่าให้น้อยหน้าเขาแบบตบเข่าฉาดเลย

ขอนแก่นขอนแก่นอุดรธานีจัดเลย
ขึ้นท้ายรถบรรทุกเออเป็นไง

เสิร์ฟความฟินของคู่จิ้นคู่นี้ไปเลยนะคะ

เห็นของขวัญที่แฟนคลับพร้อมใจจัดเต็มให้ปีนี้แล้ว

เดี๋ยวไปฟังเสียงหนุ่มหล่อคนนี้กันหน่อยจ้า
ดีใจครับดีใจมากเลยที่วันวันหนึ่งเราได้ไป สู่สายตาทางเกาหลี
ทางพี่ๆน้องๆเกาหลีทางทางประเทศนอกนะครับ

อยากจะขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนครับ
คือนุ๊กเคยคิดเลยว่านุ๊กจะจะจะมาถึงในจะมาถึงในในจุดจุดนี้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

วันแห่งความรักฮะ นี่วันแห่งความรัก
ฉันรักคุณ ฉันรักคุณ

เขาบอกรักกันแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วน่ารักดีนะ

ก็ขอแฮปปี้เบอร์เดย์หนุ่มนุ๊กด้วยคนนะคะ

ถ้าบางคนบอกว่า ยี่สิบห้า เป็นปีเบนเจอร์เพศ
แต่บอกเลยว่าต้องเป็นเบนเจอร์เพศที่ดีมาก

นุ๊กแล้วก็ปลายโอริโอนั่นเองนะคะ